พาไปดูอะไรที่มันจะต้องเตือนกันหน่อย
เพราะว่าเวลาฝนตกช่วงนี้นะเออ
พวกเหล่าบรรดาอสรพิษ
มันก็ชอบเลื้อยออกมา
ตัวมันเริ่มเทิมออกมาหวังจะกินแมว
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ชาวบ้านเขาก็ไปเจอแล้วก็ไปตามกู้ภัยมาจับนะครับ

ไปอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบ หมู่หนึ่ง ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ยี่สิบ อะไรมีหนึ่งหนึ่งด้วยเมื่อกี้ โอ้ยนี่

เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับมันก็ค่อนข้างจะน่าสงสารหน่อยละกัน
เพราะว่าแมวสุดท้ายไม่รอดนะโอ้น่าสงสารมาก

น่าเสียดายจริงนะครับที่ช่วยแมวไม่ได้

ดูเรื่องราวของเจ้างูเนี่ยคืองูเนี่ยมันเลื้อยมาจะหวังจะกินแมว
ชาวบ้านแถวนั้นเข้าไปพบเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงแมวมันร้อง
แมวช่วยด้วยช่วยด้วยงูจะกินแล้วจะกินแมว

แปลให้ก็ไปเจอกับเจ้างูเหลือมตัวนี้โอ้อ้าปากมาเริ่มเทิมเลย
ตัวย้ายใหญ่ยาวเป็นงูเหลือมยาวเพศผู้นะครับ
ยาวเนี่ยห้าเมตรนะ น้ำหนักประมาณสามสิบกิโลกรัมครับ

สุดท้ายก็โดนจับได้นะครับโดยเหล่าบรรดาพี่กู้ภัยนะครับ
ก็จับยัดใส่กระสอบเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เป็นที่น่าเสียดายนะครับช่วยน้องแมวเอาไว้ไม่ทัน

เพราะว่าโดนรัดแล้วน้องแมวก็ตัวนิดเดียวนะ
แล้วเจอกับเนี่ยเจองูหลวมตัวเบอร์เริ่มเทิมขนาดนั้น
ไปลองฟังเสียงชาวบ้านที่พบเห็นงูเหลือมตัวนี้หน่อยครับ
ออกมาดูเห็นงูป้าก็ไปหาเรียกชาวบ้านมาช่วย ครับ ป้าก็เลยเอาฉมวกมาเสียบมัน อ๋อ
อ๋อรัดอยู่กำลังจะกิน ใช่กำลังจะกินแม่ก็ร้องนะป้าช่วยแม่ไม่ได้ ป้าจะเป็นลม ครับ ตกใจไหม เออ ป้าจะเป็นลมเนี่ย

แต่ก็ต้องชื่นชมคุณป้านะครับก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะ

ค่ะมันก็เป็นธรรมชาตินะพูดจริง
มันก็ต้องกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยของมันไปนั่นแหละ